เรื่องราวข่าวสดใสของเราบ้าง

ค่ะเป็นเรื่องของพระคาถา

เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะ
โดยสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ค่ะ

สมเด็จพระสังฆราชจะเดินทางไปเป็นประธาน
ในการสวดพระคาถาสองบทใหม่นี้นะคะ
ทั่วประเทศเลยแต่ว่าเริ่มที่จังหวัดแรก

เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะครับ

ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชค่ะ
เดินทางไปเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนตร์

เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคล
เฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้า
รวมทั้งมีพิธีมอบป้ายโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์
โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้า
ที่มณฑลพิธีลานด้านหน้าองค์พระปฐมเจดี

โดยมีพระพรมเวทีค่ะเป็นเจ้าคณะภาค สิบห้า
เป็นประธานในฝ่ายสงฆ์นายชาติชายอุทัยพันธ์ผู้ว่าราชการ
นครปฐมเป็นประธานในฝ่ายคาราวาสพร้อมด้วยนายพนมสอนศิลป์ผอสำนักพุทธนะคะ
เปิดกรวยถวายราชศักระหน้าพระบรมชายาลักษณ์องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพร้อมพระสงฆ์
เข้าร่วมพิธีกว่า สองพันห้าร้อย รูปค่ะ
สำหรับกิจกรรมครั้งนี้ทางมหาเถรสมาคมก็มีมติให้ทุกๆวัดทั่วประเทศเลยนะคะ
เมื่อทำวัดเย็นเสร็จแล้วให้สวดพระคาถาสองบทใหม่ที่พระสงฆ์นั้นแต่งขึ้น
เพื่อถวายพระพรทั้งสองพระองค์ค่ะ
นอกจากนี้กำหนดให้ทุกๆวันจันทร์และวันศุกร์
ซึ่งเป็นวันพระราชสมภพของทั้งสองพระองค์เป็นวันพิเศษ
ที่ขอให้คณะสงฆ์และส่วนราชการได้เข้าร่วมนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะถือว่าเป็นการปฏิบัติครั้งแรกที่จังหวัดนครปฐมค่ะ
แล้วก็จะมีอีกหลายจังหวัดนะคะปฏิบัติติดต่อกันต่อไปค่ะ